คุณผู้ชมยังตามอยู่นะข่าวนี้ที่อุบลค่ะ
เข้ามาขอดูทองเหลือกเส้นนู้นเส้นนี้
แล้วพอเจ้าของเผลอเนี่ยวิ่งราวไปเลยนะคะ
ดูภาพกันเลยจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะผู้ชายเสื้อดำเขามายืนหลบฝนอยู่
แล้วคนนี้นี่แหละที่จะให้จับตาดูค่ะ
ที่เราลูกศรชี้ว่าคนร้ายเนี่ยนะ เออ
เพราะว่าอะไรคือคนก็มีหลบฝนอยู่ด้วยใช่ไหม ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะผู้ชายเสื้อดำเขาค่อยเขยิบเขยิบเข้ามาใกล้ร้านทอง

แต่เขายังไม่เข้านะคุณเพราะว่าในร้านมีลูกค้าอยู่
นี่เห็นไหมคะเสื้อกันฝนชมพูเนี่ยลูกค้าออกมาแล้ว ครับ
พอลูกค้าออกมาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแปลว่าในร้านทองไม่มีคนแล้ว
แล้วเดี๋ยวดูพฤติกรรมของผู้ชายเสื้อดำคนนี้
เขาเข้าไป อะอันนี้หน้าร้านแล้วอะเขยิบเข้ามา
แล้วก็เข้าไปในร้านทองค่ะ ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะ
แล้วพอเข้าไปถึงเนี่ยก็ถามราคาสร้อยข้อมือห้าบาทหนักห้าบาทนะ
ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นคนขายเองเลย
คุณปิยวดีพิริยกิจภัยบูล

อาจจะเอาสร้อยข้อมือน้ำหนักห้าบาทใช่ไหม
เครื่องคิดเลขดูปรากฏว่าราคา หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน บาท
แล้วผู้ชายเขาก็ขอดูสร้อยดูอีกเส้นนึงละกันขอดูลายนั้นหน่อย
เจ้าของร้านเองเนี่ยใช้มือหนึ่งจับสร้อยไว้อยู่ด้วยนะ
คือเขาก็ไม่ไว้ใจไงมูลค่ามันก็สูง
ถึงเขาจะดูอีกเส้นหนึ่งก็เอาอีกมือนึงไปหยิบอีกเส้นหนึ่งให้

ก็คอยดึงไว้นะฮะ ใช่ทีนี้พอเขาเปรียบเทียบไปเปรียบเทียบมาเนี่ยนะคะ
จังหวะนี้แหละคนร้ายเนี่ยอาศัยจังหวะที่เจ้าของเผลอ
กระชากสร้อยข้อมือออกไปเลยแล้วก็วิ่งออกนอกร้าน
ขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้แล้วก็หนีไปเลยค่ะนี่นี่จังหวะนี้
เจ้าของหันซ้ายไปนิดเดียวเองฮะ
เสี้ยววินาทีคุณสืบสกุล ทีนี้ตำรวจสภเมืองอุบล
ก็มาตรวจสอบมาเก็บลายนิ้วมือเก็บดีเอนเอของคนร้าย
เจ้าของก็บอกว่าน่าจะอายุประมาณ
คนร้ายอายุประมาณยี่สิบถึงสามสิบปีขี่มอเตอร์ไซค์มา
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็หนีไปตามถนนสุริยาศ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ผู้กำกับบอกนะคะบอกว่า
ตำรวจกำลังเร่งรัดชุดสืบสวนที่ลงพื้นที่

ตอนนี้เห็นรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายชัดเจนแล้ว
อยู่ระหว่างเอาไปเปรียบเทียบกับประวัติอาชญากรรม
ของบุคคลต้องสงสัยที่พ้นโทษมา

ทีนี้ฝากถึงผู้ประกอบการร้านทองต้องระมัดระวังมัน
คนร้ายจะอาศัยช่วงเวลาในการก่อเหตุคือร้านใกล้จะปิด
บางทีเขากำลังเก็บข้าวของเก็บทองอยู่
กำลังวุ่นวายอยู่ก็จะมาก่อเหตุแบบนี้
แล้วมือไวมากเจ้าของหันไปแป๊บเดียวจริงนะฮะ